สำหรับกรณีที่มีผู้ปกครองเนี่ยออกมาร้องเรียนบอกว่า
มีคุณครูที่เป็นคุณครูประจำชั้นสอนวิชาคณิตศาสตร์
เรียกให้เด็กเนี่ยรวมแล้วประมาณแปดคนนะคะ

แล้วก็ให้ใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้ที่หน้าชั้นเรียน
ซึ่งบางทีมีการเรียนการสอนอยู่ก็ให้ไปทำใต้โต๊ะอะไรแบบนี้ค่ะ

ทีนี้ลองไปฟังเสียงคุณครูบ้างดีไหมคะ
คุณครูออกมาเคลื่อนไหวแล้วโดยบอกว่า
ตอนนี้เครียดมากนะไม่อยากให้คนตัดสินเขาจากกระแสข่าว
เพราะว่าเขาอาจจะถูกกลั่นแกล้งโดยคนที่ไม่ชอบก็เป็นไปได้
เพราะว่าเขายืนยันเลยว่าเขาไม่ได้ทำ
มันเป็นไปไม่ได้กับการที่เขาจะแบบเรียกให้เด็กออกมา

แล้วก็มาทำอะไรแบบนี้หน้าห้องเรียน

โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่นี่แหละค่ะที่ถูกกล่าวหา
ซึ่งเขาก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะบอกว่าเขาไม่ได้ทำจริง
ไม่ได้กระทำอนาจารย์กับเด็กเลยตามที่ถูกกล่าวหา
เครียดมากอยากให้สังคมเนี่ยฟังความจากฝั่งเขาบ้าง
อย่าตัดสินจากกระแสข่าวอย่างเดียว
เขาถูกกลั่นแกล้งเอาไปฟังเสียงคุณครูกันเลยค่ะ ยืนยันได้ว่าไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหานะครับ ก็คิดเหมือนกันนะครับว่าเออ
จะมีแบบเขาไม่พอใจเราเป็นส่วนตัวหรือเปล่าหรือว่าอะไรประมาณนี้หรือว่าอาจจะมีคนอื่น มีส่วนร่วมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ
เครียดและกังวลนะครับ ชีวิตการทำงานนะครับก็มีปัญหากันบ้างเนาะ อืม มีปัญหากันบ้างอะไรประมาณนี้ อืม การทำงานกับเด็กกับผู้ปกครองอะไรมันก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับอืม
บางทีคิดว่าคุณอาจจะเล่นงานเรื่องอย่างอื่นไม่ได้
แต่ด้วยแบบนะถ้าเรื่องแบบนี้บางทีด้วยบุคลิกของเรานะอืมอาจจะ
เขาอาจจะใช้ช่องทางนี้ได้ในการกัดแกล้งเราอะไรแบบนี้ครับ
ให้แบบว่าผู้ครองเข้าใจครูหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
คือให้แบบอย่าเชื่อจากเด็กมากอะไรประมาณนี้นะสอบถาม
หรือว่าอะไรสภาพแวดล้อมจากทั่วไปนะครับ
บางทีเด็กบางคนก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
การพูดไม่ตรงอะไรก็มีนะครับ
นี่คือจากฝั่งคุณครูนะคะทีนี้ฟังฝั่งของผู้ปกครองบ้าง
เพราะว่าตอนนี้มีผู้ปกครองเข้าแจ้งความสองคนแล้ว
จากข้อมูลที่ว่ามีเด็กแปดคนถูกกระทำอนาจารย์
แม่ของเด็กหนึ่งในแปดบอกว่ารู้เรื่องนี้มาจากผู้ปกครองอีกคนนึง

ก็เลยไปถามลูกว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเป็นอะไรยังไงบ้าง
ลูกก็บอกว่าลูกโดนจริงถูกครูใช้ให้จับแล้วก็อมอวัยวะเพศ
ตอนนี้ลูกชายสภาพจิตใจแย่มากแม่บอกว่าแม่สงสารลูกจับใจเลย
อยากให้หน่วยงานราชการแล้วก็ตำรวจเร่งสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ลูกก็เล่าเล่าเล่าไปทางน้ำตาน่ะ
ว่าโดนคุณครูเนี่ย ใช้ให้จับอวัยวะเพศ
จับแบบดึงขึ้นดึงลงอะ วันละ หนึ่งครั้ง
แต่จับ อวัยวะเพศเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงสิบครั้ง
จนกว่าน้ำอสุจิออก
อ่า เอาเรื่องวุฒ
ทีนี้นายบำรุงฤทธิ์รัฐผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดกระบี่ก็รับเรื่องไว้แล้วนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้รู้เรื่องแล้วล่ะ
ก่อนหน้านี้โรงเรียนเองสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะไม่ได้นิ่งเฉย
แต่มันไม่มีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ค่ะ
คือถ้าไม่มีหลักฐานมันก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหม
แต่ในเมื่อมีผู้ปกครองเข้าแจ้งความแล้วก็ถือว่ามันเป็นคดีความละ
ก็พร้อมที่จะเร่งตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพราะว่าอยากที่จะให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายเลย
ล่าสุดก็มีรายงานมานะคะว่าต้นสังกัดเนี่ยเรียกตัวเรียกตัวครูคนนี้ไปปฏิบัติงานที่สพปกระบี่แทนการสอนที่โรงเรียนแล้ว
แล้วก็กำลังดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้กันอยู่
ซึ่งผอสพปกระบี่ก็ย้ำนะคะว่าจะเร่งดำเนินการตามขอบเขตให้ได้ภายใน เก้าสิบ วันค่ะ
คือถ้าเราแอบคิดเหมือนชาวบ้านทั่วไป
การที่จะทำแบบนั้นหน้าห้องเรียนแล้วสอนอยู่แล้วมันจะทำได้อย่างไรมันก็น่าสงสัยเหมือนกัน
คือสมมุติว่าถ้านั่งโต๊ะเด็กอยู่ใต้โต๊ะหรืออะไร
แต่ว่าเด็กคนอื่นที่อยู่ในห้องเรียนจะไม่สังเกตเห็นความผิดปกติ
จะไม่วิ่งมาวิ่งไปไปดูเพื่อนหายไปไหนอย่างนี้นะฮะ
แล้วให้เด็กอีกคนนึงไปทำอยู่ใต้โต๊ะมันก็มันก็ผิดสังเกตอยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ถ้าถ้าเรามองแบบเป็นความคิดของชาวบ้านเหมือนที่เรา

ก็ต้องมีเรื่องอะไรที่ทำให้สภาพจิตใจของเด็กย่ำแย่ด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการตรวจสอบเรื่องนี้
อย่างระมัดระวังแล้วก็ชัดเจนที่สุด

ไม่รู้ว่าไปผิดใจไปแกล้งกันเรื่องอะไรก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน

ความเป็นธรรมกับทางด้านของครอบครัวเด็กแล้วก็คุณครูด้วยนะครับ